เช้าวันนี้หลายคนคงกำลังจะขับรถไปทำงาน
ขับรถต้องระวังต้องมีสติกันด้วย
ระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันได้
แล้วบางส่วนบางเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด

โอ้โหภาพมันลุมมาตุ้มนับไม่ทันเลยว่ากี่คนเนี่ยคุณผู้ชม

มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยแล้วก็แยกย้ายกันออกไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกวิทยุนะฮะ
หรือว่าปากซอยสาธรณ์หนึ่งเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน
ทีมข่าวก็ไปสอบถามเพราะว่าในคลิปเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงพูด
เหมือนเป็นแกรปกับวินทะเลาะกันหรือเปล่า

ก็บอกว่าเป็นการขับรถปาดหน้ากันของวินคันหนึ่ง
กับผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์

คนที่ถ่ายคลิปเขาเข้าใจว่าเป็นแกรป
ก็เลยพูดว่าเป็นแกรปทะเลาะกับวินหรือเปล่านะฮะ
นายนวัดอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นคนขับแกรปเนี่ย
บอกว่าเขาเป็นเพื่อนของหนุ่มที่มีเรื่องกันกับวินในภาพ
ระหว่างนั้นเนี่ยวินคู่กรณีมีการจอดอยู่ติดกัน
บริเวณที่กลับรถตรงแยกวิทยุพอดี
คุณนวัดเข้าไปถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เหมือนไปถามให้เพื่อนว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไง
บอกผมมาหน่อยผมอยากรู้อะไรแบบนี้นะฮะ
คนที่ขี่วินเขายอมรับว่าเขาเข้าใจผิด
ว่าผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยตามพวกมาหาเรื่องเขา
ก็เลยมีการตะโกนเรียกเพื่อนวินครับ
ขับวินด้วยกันอยู่ฝั่งตรงข้ามมาช่วย
ก็เลยเนี่ยเป็นเหตุมาลุมมาตุ้มชกต่อยกันอยู่ในภาพนี่แหละฮะ
ทั้งสองฝ่ายยอมรับผมเข้าใจผิดครับ
เข้าใจผิดกันไปเองไปฟังเสียงกันหน่อย
เขาคิดเขาเข้าใจผิดว่าเป็นแก๊ป ใช่ มอไซค์ไปลุมแก๊ป แล้วคราวนี้แบบ

แก๊ปเขาแบบเหมือนกับกลุ่มเดียวกันอะ
แต่เพราะในในรูปถ่ายที่ลงอะมันเห็นในเสื้อวินไง
อาชีพเดียวกันโดนวินกระทืบแก
มีรุ่นน้องนะครับโดนโดนมอเตอร์ไซค์วินปาดหน้า
แล้วก็มีการท้าท้ากันอาจจะมีเรื่องมีราวกัน

แล้วก็พอดีผมอาจจะขับขับวิ่งงานอยู่แถวนั้น
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดแอปเหมือนออกมาเฉย
พอมาเจอน้องพอดีปุ๊บวนมาเจอปุ๊บ
เห็นซึ่งหน้าพอดีตรงป้อมตำรวจก็เลยเรียกน้องมาคุยแต่น้องน้องก็ปีเข้ามาผมก็มือดันแต่
เขาคิดว่าผมผลักเรื่องมันเลยบานปลาย
สุดท้ายต่างฝ่ายก็จับมือขอทงขอโทษกันไป